คุณผู้ชมน้องก๊อฟน้องปุ้ย ช่วยให้เหตุผลหน่อย ว่าถ้าเขาจะไม่เห็น ครับ
ไม่ได้ยินรถฉุกเฉินมันจะมาจากสาเหตุอะไรได้บ้าง

ฉุกเฉินครับ
คนไข้ฉุกเฉินครับชิดซ้ายด้วยครับคนไข้ฉุกเฉินครับชิดซ้ายด้วยครับ
คนไข้ฉุกเฉินครับช่วยชิดซ้ายด้วยครับแซงเลยแซงซ้ายเลยครับ แซงซ้ายเลยแซงซ้ายเลย
โอ้ย

หรือเสียงบีบแตรแน่ หรือหูตันขี้หูเต็มไม่ได้ยินเสียง หรือถ้าเราเรา
ในแง่ดีเขาอาจจะโทรศัพท์อยู่หรือเปล่า
ใส่หูฟังหรือเปล่าหรือเปิดเพลงดังอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โทรศัพท์ขณะขับรถก็ผิดกฎหมายเนอะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาครับ
ก่อนหน้านี้หน่วยกู้ภัยคำเขื่อนแก้วที่ยโสธรค่ะ
เขาได้รับแจ้งบอกว่ามีผู้ป่วยฉุกเฉินตกจากที่สูง
ในพื้นที่ตะบนดงแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธรนะ
จึงนำรถพยาบาลออกไปรับผู้ป่วยครับ
ผู้ป่วยเป็นผู้ชายอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เขาแน่นหน้าอกแล้วหายใจไม่สะดวกแล้ว
เร่งนำส่งนะครับโดยใช้เส้นทางแจ้งสนิทอุบลยะโสธรครับ
ขับอยู่ด้านหน้าในช่องขวาครับแช่อยู่อย่างนี้นะฮะ
ซึ่งเหมือนกับคือพยายามพยายามจะใช้ความเร็วหนีนะแต่ไม่หลบนะฮะ
ซึ่งรถพยาบาลก็เปิดทั้งสัญญาณไฟวับวาบนะ

แล้วก็ประกาศเพื่อให้แจ้งรู้ว่ามีผู้ป่วยฉุกเฉินอยู่ในรถนะ
แต่รถคันนั้นก็ขับแช่อยู่แบบนี้แหละครับ
คุณผู้ชมครับขนาดอ่านนานแล้วยังแช่อยู่เลยนะ
โดยไม่ให้ทางรถพยาบาล เป็นระยะทางกว่าสามกิโลเมตรนะครับ
อาสาสมัครกู้ภัยจึงตัดสินใจไม่ได้แล้ว
จริงการแซงเนี่ยนะฮะ
รถกู้ภัยรถฉุกเฉินรถพยาบาลเนี่ย
มันจะอันตรายเพราะมันเปลี่ยนเลนเดี๋ยวรถเวียง
ทั้งคนที่ทำหัตถการอยู่ช่วยเหลือคนไข้อยู่มันจะล้ม
คนไข้เองก็จะตะแคงล้มไปด้วยนะครับ
นี่นะครับเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลคำเขื่อนแก้ว
อาสาสมัครเขาฝากเตือนเลยบอกว่า
คนใช้รถใช้ถนนถ้าคุณไม่ยอมให้ทางนะ
คนป่วยบนรถเนี่ยถ้าไม่หนักก็อาจจะตาย
ได้นะยังไงก็ตามนะครับ
ช่วยมีน้ำใจกับรถพยาบาลรถฉุกเฉินรถกู้ภัยเขาหน่อยนะฮะ
มีข้อความส่งมาด้วยแต่ไม่กล้าอ่านออกอากาศขอบคุณทุกข้อความที่ส่งเข้ามาฮะ